มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะตำรวจงานเข้าอีกแล้ว
มีผู้ชายคนนึงเขาเอาคลิปมาโพสต์บอกว่า
เขาตั้งใจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกชายอายุสามขวบ
นี่ปรากฏว่าจังหวะขี่ไปไปเจอตำรวจตั้งด่าน

ตำรวจขอดูใบขับขี่เขาบอกว่าเออผมไม่มีผมเอาไว้ที่บ้าน
ตำรวจบอกไม่ได้ถ้างั้นผมต้องขอยึดรถคุณเขียนใบสั่งให้

คุณตำรวจผมเดี๋ยวผมเอามาให้เดี๋ยวเอารถมาให้ยึดเลย

พุ่งชนเขาด้วยมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ ผมบอกเลยว่าผมขอได้รูปชื่อ ไม่ ผมขอได้รูปชื่อตรงนี้นี่ใส่อะเดี๋ยวใส่อะพี่เอาจุนเอา

หลังจากที่เขาบอกเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูก

แล้วก็ไปจ่ายค่าปรับถึงจะรับรถคืนได้

ลูกรออยู่แล้วตำรวจก็ไม่ยอมแล้วก็พอเจรจาไปเริ่มมีอารมณ์อะค่ะ
เขาก็เลยไปถ่ายคลิปยกกล้องเพื่อที่จะถ่ายชื่อของตำรวจที่มันติดอยู่ที่เครื่องแบบ
คือคลิปนี้คนที่ถ่ายเนี่ยที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ย
เขาไลฟ์เฟซบุ๊กผมได้เห็นแล้วที่เขาเอามาลงในเพจนะ
มันจะค่อนข้างยาว แต่ถ้าจะถามว่าจักรยานยนต์คันนี้ผิดปกติหรือว่าผิดกฎหมายตรงไหน ค่ะ อ่า
ที่ผมฟังจากในคลิปที่ตำรวจสองนายนี้บอกนะหนึ่งก็คือคนขี่ไม่มีใบขับขี่ ค่ะ
สองไม่มีเอกสารหรือว่าสำเนา ที่ เป็นสำเนาทะเบียนรถ อืม ค่ะ
ส่วนคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยบอกว่าไม่เป็นไร ก็พี่ตำรวจก็เขียนใบสั่งก็ได้
แต่ผมขอไปจ่ายที่โรงพักแต่เดี๋ยวผมตามไปจ่าย
จะขอไปรับลูกก่อนแต่ตำรวจบอกไม่ได้ ไม่ยอม
ตำรวจก็เลยมากันสองคนใช่ไหมฮะจักรยานยนต์สายตรวจ
อีกคนนึงก็เลยขี่จักรยานยนต์ของผู้ชายคนนี้ออกไปค่ะ
แต่มันมีช่วงหนึ่งที่เขาไปยืนขวางหน้าอืม
ตำรวจก็เหมือนกับพยายามจะขี่ออกไปอะนะฮะ
เขาก็เลยบอกว่าเนี้ยจะขี่รถชนเขาอืมอ่า
เรื่องราวมันก็เลยเป็นอย่างนี้ก็มีคนเอามาลงในเพจ
บอกว่าทำแบบนี้เกินไปหรือไม่อย่างไร ค่ะ
แต่วันนี้เราไปคุยทั้งสองฝ่ายแล้วนะ ครับ ใช่ค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ในเพจที่ชื่อว่าเกรียงไกรไทยอ่อนนะคะ
ข้อความบอกว่าอ้อนวอนขอความเห็นใจ
ขอรถไปรับลูกก่อนได้ไหมสุดท้ายเกือบโดนตำรวจขี่ชน
พยายามฆ่าหรือไม่อย่างไรเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อันนี้คือแคปชั่นของคลิปที่เขาเอามาโพสต์ในเพจนะคะ ครับ
ทีมข่าวเราเห็นแบบนี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
ถนนสายริมทางรถไฟหาดใหญ่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ไปถามข้อมูลจากนายธนกฤษเซ่งจิ้ววัยยี่สิบสี่ปี
ผู้ชายคนที่ไลฟ์คลิปเนี่ยแหละค่ะคนที่เขาบอกว่าเขาจะถูกตำรวจขี่ชนนี่แหละ
ครับเขาบอกว่าเมื่อวานบ่ายสองโมง
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรับลูกชายวัยสามขวบที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดมัดยามะ
ในสถานีสองซึ่งอีกสองร้อยเมตรจะถึงโรงเรียนลูกอยู่แล้ว ครับ
ตำรวจสายตรวจสองนายที่เห็นในคลิปเนี่ยเรียกเขาตรวจค้น
ค้นในตัวแล้วไม่เจออะไรตำรวจก็ถามหาคู่มือรถแล้วก็ใบขับขี่
เขาบอกไปว่าอยู่ที่บ้านถ้าจะเอาเดี๋ยวผมให้พ่อเอามาให้
แต่ผมขอไปรับลูกก่อน ยังไงตำรวจก็ไม่ยอม
ใบสั่งแล้วก็ให้เซ็นแล้วก็จะยึดรถเดี๋ยวนั้น
เขาบอกเขาพยายามอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนอีกขอไปรับลูกก่อน
แต่สุดท้ายแล้วรถก็ถูกยึดไปแล้วก็ได้กลับมาเป็นใบสั่ง
ข้อหาไม่มีใบขับขี่และไม่สวมหมวกกันน็อก
ส่วนลูกชายสุดท้ายก็ต้องให้ชาวบ้านแถวนั้นนะคะไปรับมาให้แทน
แล้วช่วงเย็นวันเดียวกันเขาก็ไปเสียค่าปรับ
ที่สภ.หาดใหญ่แล้วสามร้อยบาทแล้วก็รับรถคืนมาแล้ว ครับ
ผมให้พลเมืองดีไปรับลูก
ก่อนเพราะว่า ผมอะ ขอขอตำรวจแล้วผมขออ้อนวอนเหมือนกราบตีนะพี่ ผมบอกผมก็บอกว่าเออขอไปขอไปรับลูกก่อนได้ไหมลูกเลิกตีสอง แล้วทีนี้ ผมก็บอกว่าเออผมขอไปกับตำรวจก็ได้ไปไปรถ ซี บี อาร์ กับเขา เขาก็ไม่ไป เขาก็ไม่ไปใช่ไหมพี่แล้วทีนี้ผมก็ คือมันก็ตามในคลิปผมก็ขึ้นกัน
ไม่ใช่คือแบบอารมณ์อะสงสารลูก
คือนายธนกฤษคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากเอาเรื่องตำรวจ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการทำหน้าที่หรอกนะ
แต่อยากให้ตำรวจเนี่ยเวลาจะจับกลุ่มกันอะ
คำนึงถึงเหตุผลแล้วก็ความจำเป็นเร่งด่วนของประชาชนหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่เออะก็จะจับจะจับจะยึดรถอย่างเดียวเลย

ซึ่งเราก็โทรไปสอบถามทางฝั่งตำรวจเหมือนกันว่าเรื่องราวมันเรื่องเดียวกันหรือเปล่า

พันตำรวจโทมาชาแก้วทองรองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่บอกว่า
มีการสอบถามตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ตอนเกิดเหตุก็คือสายตรวจทั้งสองคนในคลิปแล้ว

พบเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้ขี่ผ่านมา
พอคนขี่เห็นตำรวจปุ๊บก็ขี่เข้าไปในถนนแถวสถานีสองแบบมีพิรุษ
ตำรวจก็เลยตามไปขอตรวจค้นแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายในร่างกาย
พอตรวจสอบรถเนี่ยตำรวจบอกว่าช่องเสียบกุญแจมันเหมือนถูกงัดแงะ
ก็เลยขอดูคู่มือรถแล้วก็ใบขับขี่แต่คนขี่บอกไม่มีอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามา
แล้วก็บอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของพ่อตำรวจเขาก็รู้สึกว่ามันดูมีพิรุษอะ
เขาก็สงสัยเอาไว้ก่อนแล้วก็เลยบอกว่าขอยึดรถทำบันทึกเอาไว้ไปตรวจสอบอย่างละเอียด
เจ้าของเนี่ยนำเอกสารมายืนยันว่ารถคันนี้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายจริง
ไม่ได้ถูกโจรกรรมมาแต่ภาพที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
ตำรวจบอกว่าคนขี่ค่อนข้างจะมีอารมณ์ก็เลยดูเหมือนเป็นการทะเลาะกัน
เหมือนตำรวจไม่ฟังเหตุผลแต่ในความเป็นจริงแล้ว
ตำรวจยืนยันว่าทำตามหน้าที่ไม่ได้กลั่นแกล้งหรือมีเจตนาอย่างอื่นนะคะ
ซึ่งรองผู้อำกับยืนยันด้วยว่าถ้าตำรวจพบรถต้องสงสัย
จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดตามหน้าที่
เพราะว่าหาดใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจก็ต้องป้องกันทั้งความมั่นคง
การโจรกรรมรถรถแปลงสภาพต่าง
บางครั้งก็ยอมรับแหละว่าประชาชนอาจจะได้รับความไม่สะดวกไปบ้าง
แต่ยังไงก็ตามตำรวจฝากขอความร่วมมือมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับ ก็อย่างน้อยก็เราก็ต้องเอาให้ถูกต้องตามกฎหมายไว้ก่อน
ใช่ไหมเพื่อป้องกันเหตุอย่างนี้ ใช่ค่ะ
มีใบอนุญาตขับขี่ ใช่ไหม พกติดตัวไว้
เอกสารสำเนาคู่มือรถนี่ไม่ใช่คู่มือการใช้รถนะ
ว่ามันปุ่มอะไรอยู่ตรงไหนรถอันนี้คือสำเนาทะเบียนรถ
แล้วก็พวกพรบงพรบสวมหมวกกันน็อก ใช่
คือถ้าถูกไว้เราไม่ได้แล้ว นะ ยังไงก็รอด